เคยไปรายงานตอนช่วงมีเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองไงอืม

หมวกกันน็อกใส่เสื้อเกราะรายงานกันเลยมันมันมาก
คือเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริง

และนี่แหละค่ะน่าจะสวยพี่มิ้ว
เพราะว่ายีราฟเป็นเพศผู้วัยเก้าเดือน

เข้ามาเอาหัวซุกไส้เหมือนมาอ้อนตามร่างกาย
คือสร้างความคลื้นเครงแล้วก็เสียงหัวเราะ
กับผู้ประกาศในห้องส่งเป็นอย่างมากถึงขั้นหมุนตัวหัวเราะเลยนะ

ทางนักข่าวสาวที่ถูกเจ้าแบดดี้หรือว่าเจ้ายีราฟตัวเนี้ยซุกไซอยู่เนี่ยก็แบบ

คือช่วยให้เวลาฉันอีกสักนิดนึงนะ
ซึ่งผู้ประกาศชายเนี่ยก็แซวออกอากาศ
แซวยีราฟนะออกอากาศบอกว่ารู้ไหม

ไม่ต้องจีบให้เสียเวลาเขามีสามีแล้ว
คือเหตุการณ์นี้ออกอากาศไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วค่ะ

ที่ประจำสวนสัตว์ซานเดียโกบอกว่า
เจ้าแบดี้เนี่ยที่เอาหัวมาไซส์ตามร่างกายของเจคอปส์

หรือไม่ก็ได้กลิ่นน้ำหอมจากร่างกาย

คือเว้าวอนเรียกร้องอะไรสักอย่าง

งั้นแปลว่าพี่มิ้วก็สวยนะ

ไปทำข่าวสวนสัตว์พาต้า

ก็เจออุรังอุตัง
ฉันสวยขนาดไหนรู้ไหมจ๊ะ ขนาดไหน

หมั่นไส้เหรอ คือกระโดด มัน